อะเรื่องนี้เตือนภัยกันต่อนะคะโดยเฉพาะสุภาพบุรุษที่พักอาศัยอยู่ตามหอพัก
คุณต้องระวังนะคะเพราะว่าไม่ใช่ว่าสาวที่เราจะต้องเตือนอย่างเดียวนะคะ
ผู้ชายก็ต้องระวังแล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนร้ายเนี่ยก็มุ่งประสงค์ทรัพย์สินส่วนตัวของท่านด้วยเช่นเดียวกัน
ให้ดูพฤติกรรมก่อน กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพ คนร้ายรายนี้ได้ค่ะ ฮะ
คือเข้าไปในห้องคือเอากุญแจที่เขาซ่อนเอาไว้ตรงชั้นวางรองเท้าค่ะไขเข้าไป
แล้วก็ไปเอาบางสิ่งบางอย่างนะคะในห้องของเขานะคะหลังจากนั้นเดินออกมาล็อกห้องให้เสร็จสับ
เอากุญแจไปวางไว้ตรงชั้นวางรองเท้าเหมือนเดิมนี่แหละค่ะแต่ว่า แสดงว่ารู้แอบดู
เขารู้นะคะเนี่ยแสดงว่ารู้ว่าเก็บไว้ตรงไหนมีอะไรยังไงนะคะ
เนี่ยแต่เจ้าของห้องเนี่ยทรัพย์สินเขาหายไงคุณนัทพงศ์เขาเลยมาเปิดกล้องวงจรปิดดูแล้วก็เจอแบบเนี้ย
เนี่ยค่ะผู้สื่อข่าวของเราไปในพื้นที่ค่ะซอยตาทิพย์หนึ่งชื่อซอยนะคะ
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์สถานที่เกิดเหตุซอยเนี้ยเขาบอกเป็นซอยที่มีหอพักเยอะมาก
เป็นสิบหอเลยนะคะแล้วไปเจอกับผู้เสียหายคือคุณทักษิณ
ก็เล่าให้ฟังบอกโอ้โหหอพักชายแถวนี้โดนเป็นประจำทุกวันเลยค่ะ
โดนขโมยของของที่โดนขโมยมากที่สุดอันดับหนึ่งก็คือกางเกงชั้นในชาย
เนี่ยค่ะนอกนั้นก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าโน้ตบุ๊กรองเท้านะคะ
คุณทักษิณบอกว่าล่าสุดเนี่ยก็เกือบจะโดนแอบถ่ายในห้องน้ำเหมือนกัน
คุณนัทพงศ์คนร้ายเนี่ยทุบกระจกระบายอากาศ
แล้วพยายามยื่นมือถือมาจะมาถ่ายค่ะแต่ว่าเขาเห็นก่อนก็เลยทุบประตูเสียงดัง
คนร้ายตกใจวิ่งหนีข้ามกำแพงไปนะคะเขาเคยเจอแบบนี้มาแล้วห้าหกครั้ง
รูปภัณฑ์เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเป็นชายผอมสูงไว้ผมยาวประบ่าคล้ายๆสาวประเภทสอง
ครับ เนี่ยค่ะหลังเกิดเหตุก็มีผู้เสียหายบางคนไปแจ้งความกับตำรวจไว้ด้วยนะคะ
แต่เจ้าหน้าที่บอกหลักฐานยังไม่เพียงพอก็เลยยังไม่มีการดำเนินการใดค่ะ
โดนช่วงประมาณเที่ยงคืนประมาณยี่สิบกว่ากำลังเข้าห้องน้ำพอดีครับ ค่ะ
เห็นเขาผ่านทางกระจกกระจกห้องน้ำครับมันมันแตกครับเขาน่าจะมาทุบไว้นาน
แต่ไม่ได้สังเกตมีเพื่อนข้างห้องครับหายทั้งสองคนเลยครับ หายแต่กางเกง
กางเกงในของผู้ชายเอาแต่ของผู้ชายอย่างเดียวครับไม่ได้เอาของผู้หญิงครับ
แล้วในระแวกนี้เป็นยังไงบ้างคะ อืม โดนขโมยหมดเลยครับ ช่วงสองสามวันนี้มาโดนโดนตลอดเลยครับ